มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันคุณนัทพงศ์ค่ะ
วันที่สามแล้วนะคะสำหรับการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้ฝ่ายค้านเปิดตัวสสเจี๊ยบอมรรัตน์แห่งพรรคก้าวไกลค่ะ
อภิปรายจนมีการปะทะคารมกันกับนายกรัฐมนตรีค่ะ
ดิฉันประท้วงค่ะดิฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะท่านนายกได้กล่าวถึงดิฉัน
ที่ฉันก้าวล่วงสถาบัน ตรงไหน
และมาตราข้อหานี้มันผิดนะคะมันมีโทษร้ายแรง
อยู่ดีจะมาปากพ่อยว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
ผมชี้แจงเองครับ
เที่ยวพูดตีขลุมแบบนี้ล่ะคะ
คือผมไม่ได้ว่าอะไรที่มันเกินความเป็นจริงเท่าไห
เพราะว่าไปดูในคดีต่างก็มีอยู่หลายคดีอยู่เหมือนกัน
ก็ไปเตรียมต่อสู้คดีเอาแล้วกันนะ
ท่านประธานค่ะ ครับ ขอใช้ท่านพาดพิงดิฉันอีกแล้วค่ะ

ถอนนะคะถอนคำพูดทั้งสองอย่าง

มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราร้ายแรงนะท่านเที่ยวมาป้ายให้ใครอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ก็เอาเด็กไปเข้าคุกไม่ยอมปล่อยไม่ให้ประกัน
ผมไม่ได้ป้ายหรอกครับ ผมไม่ได้ไปยุ่ง คนการ ครับคุณอมรรัตน์อย่ามั่วค่ะ ถอน ถอนคำพูดค่ะ

โอ้โห ดุเดือดไหมล่ะ คุณ ณัฐพงษ์ คะ ดิฉันประท้วงค่ะ ดิฉัน

แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
ยันปิดอภิปรายนะเป็นคิวนายกคนเดียว
ผู้สื่อข่าวต้อง จับตา ดูแบบไม่กระพริบตาเลย ตรงไหน

คุณชวนหลีกภัยประธานสภาต้องห้าม

เพราะไม่งั้นคงไม่จบอะใช่ไหม
คะหลังจากคุณอมอมรัตน์เนี่ยโชคปฏิเอ่อโชคปมิตกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นอภิปราย
พลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้ว ยกประเด็นเรื่อง ของการทุจริตการก่อสร้างของ กองทัพ แอนอก ยิ้ม ร่ารักว่าตัวเองก่อการ กบฏคนเดียว การหัวเร
ในยุคพลเอกประยุทธ์บอกว่ามีการล็อกผลผู้ชนะการประมูลชัดเจน

เพราะเขาบอกว่าผู้รับเหมาเริ่มทำงาน
ก่อนชนะการประมูลนานหลายเดือน เนี่ยเอาหลักฐานมาให้ดูเลยค่ะ ครับ
แล้วสสเจี๊ยบยังมีเตรียมมาด้วยนะมีพล็อปด้วย
บอกว่าเตรียมมอบกระจกหนึ่งบานให้พลเอกประยุทธ์
ซึ่งชอบกล่าวตำหนิกลุ่มที่เห็นต่างว่าทำลายประเทศชาติ
คุณเจี๊ยบบอกว่าให้ถือกระจกแล้วมองเข้าไป
จะได้เห็นว่าใครคือบุคคลดังกล่าว โอ้โห

คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตัวแทนของฝ่ายค้านคุณสมคิดเชื้อคง
สสอุบลราชธานีพักเพื่อไทยอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
เรื่องของการตั้งบุคคลใกล้ชิดเข้ารับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาล
แล้วในจำนวนนี้ก็มีลูกของนายเสกสกลอัตถาวงศ
หรือแลมโบ อีสาน อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีตอนหลังท่านเรียนสูงขึ้น
ประจำ สำนัก นายก รัฐมนตรีเข้า รับราชการตำรวจนะคะ ต้อง สักเป็น ด็อกเตอร์เชิญครับคุณ อืม

แต่ว่าประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ชี้แจงตอบโต้กลับนะคะ
เพียงแต่ทิ้ง ท้าย ถามบอกว่าขนาดจุด ไฟแช็กให้ กันนะครับ
ใน ห้องนี้มี กี่คน ที่เคยดำรงตำแหน่ง นายก รัฐมนตรี ท่านก็พูดนี่โน่นเนิน ผมถาม ว่ามีสัก กี่คนในห้องนี้ที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน เวลาท่านพูดโจมตีผมเนี่ย ถึงจะรับไม่ค่อยได้ ผมก็ต้องรับท่าน เพราะผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะเพราะนั้นหลายท่านก็พูดนี่โน่นเนิน
ผมถามว่ามีสักกี่คนในห้องนี้ที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน

เพราะฉะนั้นผมย่อมมีประสบการณ์มากกว่าท่าน
แต่เรื่องการจะพูดแข่งกับท่านพูดมา ส่อเสียดให้ร้าย
ผมสู้ท่านไม่ได้หรอกครับผมยอมท่าน

ในห้องนั้นมีนะ คุณ ชวนหันไป สบตาเพื่อชี้ให้ เห็นว่าก่อนที่พลเอก
ท่านนายกบ้างหรือเปล่าไม่รู้
แต่ก็สังเกตว่าท้ายไม่ได้ไม่ได้ชี้แจงตอบโต้
ในประเด็น ที่ถูกอภิปราย นะคะ เอ่อ เออ ไปพูดเรื่อง อื่นซะ
แต่ตั้งคำถามบอกแล้วในนี้เคยมีคน
กี่คนที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ
เช่นเดียวกับคุณจิราพรสินทุไพรสสเพื่อไทยค่ะ ครับ
พิปรายเรื่องค่าโง่เหมืองทองอัครา
จากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในยุคคอสช.
ที่พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบอะค่ะ
ในการกระทำความผิดกฎหมายระหว่างประเทศภายใต้ความตกลงการค้า เสรีไทย ออสเตรเลีย หรือคาฟตาสอดเนี่ยค่ะ อย่างไร ก็ตามการอภิปรายนายกรัฐมนตรีในวันนี้
ก็เป็นที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคุณนัทพงศ
เขาบอกฝ่ายค้านถูกประท้วงน้อยกว่าวันก่อน
ก่อนนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เลยอภิปรายโดยใช้เวลาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
คือไม่ได้ถูกขัดจังหวะไม่ได้ถูกประท้วง
ผู้แทนราษฎรอภิปราย ในสภา สิบห้า ครั้งเอกสารต่อ สภา เ พื่อชี้ให้ เห็นว่า ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะตัดสิน เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นช่วงของการอภิปราย เรื่องค่าโง่เหมืองทอง ค่ะ